เริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นในร้านขายโทรศัพท์มือถือร้านหนึ่งที่จังหวัดตรัง ค่ะ
เกิดขึ้นในกลางดึกคืนนึงนะฮะร้านนี้เนี่ยมีแม่อยู่กับลูกชายวัยเจ็ดขวบ
หลับกันหมดแล้วล่ะ อยู่ดีๆมีคนร้ายคนหนึ่งเป็นผู้ชายบุกเข้ามาในร้านแล้วบุกเข้ามาถึงในห้อง อืม
ถามว่าเคยไปก่อเรื่องอะไรไหม เคยไปยืมเงินเป็นหนี้ใครหรือเปล่า ค่ะ
คล้ายกับว่าจะมาทวงหนี้นั่นแหละ ประมาณอย่างนั้นนะฮะสุดท้ายเนี่ยบอกว่าผิดบ้านผิดคน
เหมือนกับจะไปแล้วแต่ไม่ไปแล้วไปปล้นทรัพย์เขานะครับไปทำร้ายเขาด้วยนะฮะ
เอาดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับค่อยไล่กันไปนะฮะ

ไม่รู้ นอนนะพี่อย่าผมที่กับลูกที่กับลูกฮะอะไรนะคะ
กสิกร ไม่ใช่ของนอกระบบนี้ ของนอกระบบ

หนูเนี่ยนะ ผิดคนเลยพี่
อย่างที่ถูกเผชิญ ไม่ใช่ว่าเป็น
ขาว
วเนี่ย
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
นี่ฮะ

ลูกชายมากเลยนะ คือเด็กเจ็ดขวบก็นอนนั้นนอนหลับไม่รู้เรื่องละ นะ แต่นี่ฮะคือมันยัง อื ม
ไม่จบเท่านี้นะครับทุกผู้ชมครับนี่เป็นแค่ช่วงแรก
เท่านั้น เหมือนกับคนร้ายเนี่ยถาม ใช่ค่ะ

โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้
โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้โ
ฮะ ตกลงใช่บ้านนี้ไหมใช่คนนี้ไหม
เดี๋ยวจะจะให้ดูต่อนะแต่ว่า
คือถ้าเกิดจะเริ่มต้นจริงเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ
เริ่มต้นจากคนร้ายคนนี้เนี่ย
ที่ใส่อะไรปิดบังใบหน้าเต็มไปหมดเนี่ย
บุกเข้ามาในร้านขายโทรศัพท์มือถือแห่งนี้

งัดประตูหลังร้านเข้ามา
คือมาถึงเนี่ยไปดันพวกกล้องวงจรปิดเนี่ย
ให้มันแหงขึ้นหมดเลยนะ ค่ะ
เหมือนกับรู้เลยว่ามีกล้องวงจรปิดอยู่ตรงไหน

ถือปืนเข้ามานะแล้วก็บุกงัดเข้ามาเรื่อย

เจ้าของร้านเขานอนอยู่กับลูกชายวัยเจ็ดขวบ
ทีนี้พอถึงตรงนี้ที่คนร้ายบอกว่าเดี๋ยวออกไปก่อน
ถามไปถามมาชักไม่แน่ใจเนี่ยออกไปเนี่ย
แล้วเจ้าของร้านเขาลุกไปจะไปเปิดประตูดูว่ามันไปหรือยังเนี่ย
แล้วมันบุกเข้ามาอีกรอบนึงเนี่ยนะฮะคือตอนนั้นเนี่ย
คนร้ายคนนี้เนี่ยออกไปโทรศัพท์นอกห้องนะ

แล้วพูดเป็นสำเนียงพื้นถิ่นทางใต้

แล้วดูนะว่าหลังจากนั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะครับ

ได้รู้
คือเอาปืนมาวางนั่งยองเนี่ยถึงขั้นกราบเลยนะฮะ
มีอยู่ช่วงนึงเนี่ยถึงขั้นก้มกราบเลย

เจ๊อย่าเอาเรื่องผมนะ นี่นะฮะ คือก็เหมือนกับว่า น่าจะไปแล้วนะ
คือเจ้าของร้านเขาก็พยายามใจดีสู้เสือ เพราะคนร้ายมีปืนอะนะ
เหมือนว่าจะไปแล้วแต่ว่าไม่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ
คือตอนที่ออกไปด้านนอกเนี่ย ไปอยู่ที่ห้องด้านนอกเนี่ยที่เป็นเนี่ย จุดจำหน่ายพวก
โทรศัพท์มือถืออุปกรณ์มือถือต่างไปนั่งคุยกับใครนะ
ค้นหงค้นหาสิ่งของอะไรต่างนานาแล้วเหมือนกับนั่งคุยกับใคร
โทรศัพท์ถามประมาณว่าจะเอายังไงต่ออะไรอย่างนี้ด้วย

บริหารนะดิ ได้ มีครั้งนี้ ก็ ไม่เคยสัมภาษณ์ ใช่ค่ะ เคยสัมภาษณ์

กลัวนะนี่ผมจริง พี่คนดีจริง คนดีเลยลูก

คือตรงนี้เนี่ยคนร้ายก็ยังไม่ไปจากร้านนะ

เจ้าของร้านแต่ท่านผู้ชมเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดนี่ไหมมันเป็นมุมแหงขึ้นเพดานหมดแล้ว

ตอนที่คนร้ายมาถึงตอนแรกเลยเนี่ยดันขึ้นหมดเลยเอาไม้เนี่ยมาดันขึ้นหมดเลย
เจ้าของร้านเขาก็แบบเปิดประตูมาดูทำไมไม่ไปสักที

ปรากฏเนี่ยมาคุยโทรศัพท์กับใครไม่รู้เหมือนกับประมาณว่าจะเอายังไงต่อจะเอายังไงต่อ
คือสุดท้ายเนี่ยคุยไปคุยมานะครับ
แล้วก็เงินอะไรของเขาที่เขาอยู่ในเก๊ะเอาไว้เนี่ยเป็นเศษเล็กเศษน้อย

สุดท้ายเหมือนกับคุยกับใครสักคนหนึ่งอะ
คนร้ายย้อนกลับไปในห้องของเจ้าของร้านอีกครั้งหนึ่ง
ย้อนไปครั้งนี้เนี่ยทีนี้หนักเลยฮะ
อันนี้ตอนที่ทีแรกบอกว่ามาผิดมาผิดคน
ทีแรกก้มยกมือไหว้เลยนะ
บอกอย่าเอาเรื่องผมนะแต่ออกไปข้างนอกเนี่ย
ไปเอาพวกเศษงงเศษเงินอะไรของเขา

ใช้ปืนตบหัวหญิงเจ้าของห้องเจ้าของร้านเลยนะฮะ

แล้วเอาบงเอาแบงค์เอาเงินเข้าไปนะฮะ

มึงเคยไงอย่างเงี้ย

เอาต้มกูไม่ขยาย เอาต้มมา อุ้ยอุ้ย พี่กดอะไรเนี่ยอุ้ยลูกอยู่พี่ลูกอยู่ขอร้อง ยังลูกอยู่ขอร้องลูกขอร้อง เอาต้มมา
ก่อนที่คนร้ายมันจะหนีไป

เดี๋ยวถ้าเกิดมีภาพตอนที่เข้ามาตอนแรกเนี่ยจะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะ
เดี๋ยวลอง หาตอนแรกที่คนร้ายมันบุกเข้ามา
แต่ท่านผู้ชมส่งข้อความมาคุยมาถามกันเยอะนะคุณเขียนมาสอน
อันนี้ตอนที่มาถึงเนี่ยจะมาถึงก็เนี่ย
หาอะไรมาปิดมาคลุมเอาอะไรมาดันกล้องอะไรเยอะแยะไปหมด
คุณผู้ชมตั้งข้อสังเกตตั้งแต่การแต่งตัวของคนร้ายนะคะ
คุณผู้ชมตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะประตูล็อกหรือเปล่ามันเข้ามาได้ยังไง
คุณผู้ชมก็ถามว่าทำไมไม่รีบโทรแจ้งตำรวจ อ่า
บางคนบอกทำไมตอนนั้นไม่ล็อกห้องไปเลย
ค่ะแต่ผู้หญิงผู้เสียหายคงจะพยายามทำใจดีสู้เสือ
ใช่ เพราะว่าอยู่กับลูกชายแค่สองคนคงทำตัวไม่ถูก
เห็นมันมีปืนด้วยก็อาจจะช่วงนั้นอาจจะแบบ
ทำยังไงก็ได้ให้คนร้ายเนี่ยรีบออกไปจากร้านก่อนหรือเปล่า
อาจจะยังไม่กล้าหยิบโทรศัพท์ไม่กล้าโทรบอกใคร
เกิดมันแหมปืนก็ไม่รู้ปืนจริงปืนปลอมใช่ไหม ค่ะ
ซึ่งท้ายที่สุดเนี่ยพอจับได้ในปืนจริงนะฮะท่านผู้ชมครับ
ตอนนั้นผู้เสียหายผู้หญิงท่านนี้ก็อาจจะแบบ
เกิดมันตุ้มตามตุ้มตามขึ้นมาทำยังไง

ท่านผู้ชมครับสุดท้ายเนี่ยพอคนร้ายไปแล้วเนี่ย
เธอก็ไปแจ้งความนะฮะ
วันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเรา
ไปคุยกับหญิงสาวเจ้าของร้านนะครับ
ร้านนี้เลยนะครับร้านกุ้งโมบาย
อยู่ที่ตำบลทัพเที่ยงอำเภอเมืองจังหวัดตรังนะครับ
คุณกุ้งเจ้าของร้านบอกกับคุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยเกิดขึ้น ประมาณตีสองกว่า
ตีสองยี่สิบห้านาทีถึงตีสามยี่สิบเจ็ดนาที
รวมเป็นเวลาประมาณชั่วโมงเต็มอะ
ที่เธอกับลูกชายวัยเจ็ดขวบต้องเผชิญหน้ากับคนร้าย

คุณกุ้งบอกว่าตอนนั้นคนร้ายเนี่ยบุกเข้ามาในร้าน
ก็งัดเข้ามาเรื่อยแล้วก็บุกเข้ามาถึงในห้องเธอได้
มาถึงไม่พูดพร่ำทำเพลงก็เหมือนกับที่ท่านได้ยินนั่นแหละ
ถามว่าไปทำผิดอะไรมาติดหนี้ใครหรือเปล่า
ตอนนั้นเธอตกใจแล้วก็กลัวมากทำอะไรไม่ถูกจริง
เพราะอยู่กับลูกชายตัวเล็กแค่สองคน
ก็ทำได้แค่พยายามทำใจดีสู้เสือ

เพราะเกรงว่าจะเกิดอันตรายกับเธอแล้วก็ลูกชาย
ตั้งอยู่ตรงหัวมุมอะค่ะเขาก็หยิบเงินสดในกระเป๋า แบงค์ร้อยกับแบงค์ยี่สิบบางจำนวน
พี่จะเป็นอะไรไหม เลือดออกเยอะขนาดนี้พี่จะตายไหม
เขาก็เห็นเลือดเขาบอกว่ามันไม่เป็นอะไรหรอก
ไปไปทายาแต่ไปเขาก็เขาก็วิ่งออกไปเพราะว่าเลือดมันมันไหลออกมาเยอะอะค่ะ

นี่ค่ะเธอก็ตอบข้อสงสัยคุณผู้ชมค่ะ
เธอบอกว่าเธอพยายามใจดีสู้เสือ
พยายามพูดกับคนร้ายให้ดีที่สุดเพราะคนร้ายมีปืน
และเธอก็อยู่กับลูกชายอายุแค่เจ็ดขวบเธอกลัวไปหมด
กลัวว่าถ้าโทรตำรวจคนร้ายเห็นอาจจะยิงใส่เธอหรือเปล่ายิงใส่ลูกหรือเปล่า
เพราะเธอบอกว่าเธอเชื่อว่าที่เห็นปืนคือปืนจริง มองด้วยสายตา
สมมุติหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดปึ๊กปั๊กปึ๊กปั๊กมันเห็นขึ้นมาอย่างนี้
ล็อกประตูใส่จะเรื่องใหญ่หรือเปล่าจะยิงใส่ประตูหรือเปล่า

ทีนี้คุณกุ้งเนี่ยเธอตั้งข้อสงสัยอย่างนี้ตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสงสัย
คือตลอดเวลาที่คนร้ายอยู่ในร้านเธอเนี่ยได้โทรศัพท์ไปพูดคุยกับใครบางคน
นั่นเท่ากับว่ามีใครสั่งการ รับคำสั่งจากใคร
อย่างเช่นตอนแรกขอโทษแล้วยังไม่ออกมาอยู่ข้างนอกเลยตรงนี้
ถามว่าจะเอาไงต่อค้นหาหยิบตังค์หยิบเงินเข้าไป
แล้วก็เข้าไปทำร้ายอีกรอบนึงเนี่ยเธอบอกเธอมานั่งทบทวนดูเนี่ยนะ
ก่อนจะเกิดเหตุเคยไล่พนักงานที่ร้านออกกลุ่มหนึ่ง

ไล่ออกเพราะจับได้ว่ามีพฤติกรรมยักยอกทรัพย์
แต่ตอนนั้นไม่ได้แจ้งความดำเนินคดี
หลักฐานก็มีครบนั่นแหละแต่อะก็ยังไม่อยากให้พนักงานเหล่านี้เนี่ย
ต้องเสียอนาคตก็ไล่ออกอย่างเดียว
แล้วหลังเกิดเหตุเนี่ยคืนหลังเกิดเหตุคนร้ายบุกเข้าร้าน
ยังไม่ทันไปแจ้งความเลยนะ
ยังไม่ทันเล่าให้ใครฟังเลย
แต่อดีตพนักงานกลุ่มนี้
โพสต์เฟซบุ๊กแล้ว
แล้วก็บอกว่าเนี่ยมีเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้เกิดขึ้นที่ร้านเธอ
แล้วตัวเธอเนี่ยเจ๊กุ้งเนี่ย
ถูกคนร้ายเอาปืนตบอีก
จนได้รับบาดเจ็บ เออนั่นน่ะสิ อ้าวรู้ได้ยังไงอะ
เขามีการเน้นเฟซบุ๊คก่อนที่เราจะแจ้งความตำรวจ
นี่คือนี่คือนี่คือทำให้เราเราคิดว่า
ทำไมเขารู้ก่อนที่เราจะไปแจ้งความ

ให้เขารู้ทุกอย่างรู้คำพูดที่เราพูดกับโจร
เขาก็พูดแบบว่าอย่าทำอะไรพี่เลย

แล้วก็รู้ว่าถูกตกกระสุนปืนอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือพนักงานเข้ามาทำงานนะคะยังไม่รู้เลย

ทั้งที่เราไม่ได้แจ้งความที

ตำรวจก็ติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายได้นะฮะ

ชื่อนายวรวัตรสุทธิชนะ

นายวรวัตรเนี่ยบอกว่าก่อเหตุคนเดียวไม่มีใครสั่งการ

ใช่ไหมคนนี้ใช่ไหมจะเอายังไงต่อนี่ฮะ
แต่ผู้ต้องหาบอกว่าทำคนเดียวไม่มีใครสั่งการตำรวจไม่ปากใจเชื่อนะครับ
กำลังขยายผลต่อนะครับ นายวรวัตรตอนนี้ถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดี
ถูกฝากขังที่เรือนจำจังหวัดตรังแล้วนะครับแต่ประวัตินี่ถือว่าโชคโชนนะฮะ
ประวัตินี่โชคโชนนะนายวรวัตรเนี่ยเราตรวจสอบประวัตินะครับ
ประวัติคดีอาทยากรรมเนี่ยโอ้โห คือเพิ่งพ้นโทษคดีรักทรัพย์มาเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะฮะ
กรกฎาคมหกสี่ เก้าธันวาคม ไปขโมยรถซาเล้งเขา
ที่จอดอยู่ที่ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดตรัง
ธันวาคมนะไปลักทรัพย์ในโชว์รูมร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้าง

ธันวาคมไปลักทรัพย์ในบ้านพนักงานการประปาส่วนภูมิภาค
แล้วก็คืนวันที่สิบสี่ธันวาคม เข้าไปในร้านกุ้งโมบายของคุณกุ้ง
ก็เหมือนที่เราได้ติดตามเมื่อสักครู่นี้นี่แหละ ค่ะ
แต่ใครจะเป็นคนสั่งการวรวัตร
วรวัตรคุยกับใครตอนที่เข้ามาจี้มาชิงทรัพย์มาทำร้ายเธอในร้าน
มาทวงนุ่งทวงหนี้อะไรแล้วบอกว่าผิดคนเนี่ย
ใคร ก็ต้องให้ตำรวจไปตรวจสอบโทรศัพท์มือถือของคนร้าย
ว่าคุยกับใครในช่วงเวลานั้นย้อนตรวจสอบดูได้ไหม
คือคุณผู้ชมตั้งข้อสังเกตมาเยอะแล้วมันก็น่าสนใจนะคะ
คุณผู้ชมถามว่าถ้ามาทวงหนี้แล้วเข้าผิดบ้านจริงตั้งแต่ต้นเนี่ย
ทำไมการมาทวงหนี้คุณมาดึกดื่นตีสามอะไรขนาดนั้น
หรือคุณตั้งใจจะเข้ามาก่อเหตุลักษัพตั้งแต่ต้น
เพราะว่าย้อนกลับไปดูหลายคดีที่คนร้ายก่อเหตุเอาไว้
ลักทรัพย์ชิงทรัพย์ลักทรัพย์ชิงทรัพย์อยู่แบบนี้
แล้วคุณกุ้งตั้งข้อสังเกตว่ามาถึงรู้ได้ยังไงว่ากล้องวงจรปิดมีมุมไหน
ใช่ ดันก่อนเลย เอาไม้ดัน
แล้วก็เข้าไปปกติไอ้พวกมาทวงหนี้หนี้นอกระบบมันต้องมากันสองสามคนใช่ไหม
ใช่แล้วนี่มาคนเดียวแล้วมาทวงหนี้แบบตีสามอย่างนี้เหรอคะ